มีเรื่องทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยต้องมาเสื่อมเสียอีกแล้วนะครับ
เรื่องเก่าเพิ่งจะจางไปเรื่องใหม่มาอีกแล้วครับ
กับหนุ่มไทยที่ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายแล้วก็ไปข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติที่เกาะพังงันนะครับ
ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทันควันคุณผู้ชมมีคดีติดตัวเพิ่งจะออกจากคุกมาเลยครับ
ตำรวจไปคุมตัวนายมริวัฒนหานสุวรรณหรือว่ามอสอายุสามสิบสามปีครับ
เป็นชาวอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชอาชีพปัจจุบันเนี่ยตอนก่อเหตุ
เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่บนเกาะพังงานนี่แหละนะฮะ
ออกจากคุกมาก็มาทำเป็นช่างนี่แหละนะฮะ
ซึ่งสารจังหวัดเกาะสมุยได้อนุมัติหมายจับนายเรวัต
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นนั้น
อยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถจะขัดขืนได้
ก่อนนำตัวไปสอบสวนที่สพเกาะพงันต่อไป
นายเรวัตเนี่ยนะฮะก็ให้การรับสารภาพ
ว่าเขาเป็นคนลงมือข่มขืนนักท่องเที่ยวจริง

นายเรวัตเคยก่อคดีมาโชคโชนแปดข้อหาด้วยกันครับ
เพิ่งจะพ้นโทษคดีเรื่องของยาเสพติดมาแค่วันเดียว
แล้วก็มาก่อเหตุคมคืนอีกครับไม่เข็ดหลาบเลย
ในพื้นที่หมู่สามตำบลบ้านใต้ช่วงสักตีสองของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
พบว่ากระเป๋าเงินหายไป ก็ไปชวนเพื่อนผู้ชายที่ไปเที่ยวด้วยกัน
ไปเดินหากระเป๋าแต่ไม่เจอ เพื่อนผู้ชายก็ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเพลียนะขอ
ขอเดินเท้าบนถนนมุ่งหน้าสู่ชายหาดเพื่อกลับไปงานอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อไปหากระเป๋านะครับจนไปถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งห่างจากที่พักแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ต้องหา
ทำทีเป็นเหมือนเป็นพลเมืองดีอะครับไปทักทายช่วยไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวผมหาช่วยไปหากระเป๋าเงินไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
อาสาพาขี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไปหากระเป๋าสตางค์
สุดท้ายเนี่ยพลเมืองดีกลายเป็นผู้ต้องหาครับ
ฉวยโอกาสทำร้ายเขาต่อยท้องเขาจนเขาหมดแรงไป
แล้วก็ไปข่มขืนเขาจนสำเร็จแล้วก็หลบหนีไป
แต่สุดท้ายนักท่องเที่ยวไม่ยอมไปแจ้งตำรวจจนสามารถจับกลุ่มได้
พอตำรวจจับได้ เอาตัวไปให้ผู้เสียหายชี้ตัว
เขาร้องไห้เลยเขาเสียใจตกใจมาก
เขาบอกนี่แหละคนที่ข่มขืนเขาก็จับได้
แน่นอนคุณผู้ชมข่าวนี้มันต้องถูกเผยแพร่ไปยังต่างประเทศด้วย

คงต้องพูดว่าบนเกาะพงันอีกแล้ว

เกิดขึ้นหลายครั้งต่อหลายครั้ง
นะครับเอาครั้งนี้ก็จับได้แล้วนะครับ